ส่วนที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับมีคดีเด็กหญิงวัยหกขวบต้องเสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นความกังขาว่าเกิดจากความผิดพลาดในการประเมินอาการของเจ้าหน้าที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่บางฉลงหรือไม่นะครับ
เพราะว่าเด็กนั้นมีอาการปวดท้องที่โรงเรียนนะครับคุณครูพามาส่งที่อนามัยแต่ว่าอนามัยไม่ยอมส่งต่อไปยังโรงพยาบาล
อ้างว่าต้องให้พ่อกับแม่ของเด็กมาเซ็นเอกสารอนุญาตก่อนนะครับแต่ว่าพ่อกับแม่ของเด็กนั้นติดการทำงานอยู่กว่าจะเดินทางมาถึงก็ตอนเย็นแล้วแล้ว
ลูกก็อาการหนักจนเสียชีวิต จอบประเด็นเรื่องนี้จากรายงานของคุณวัชรีดวงใสครับ
นางสาวนงเยาว์แดนเหมืองแทนแม่ของเด็กหญิงน้ำเพชรอุดมกันอายุหกขวบที่เสียชีวิตเมื่อคืนนี้

ตำบลบางฉลงจังหวัดสมุทรปราการ

เพื่อรอส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลบางพลี

สุดท้ายเสียชีวิตค่ะอ้อมกอดแม่

ไปส่งโรงพยาบาลด้วยตัวเอง
น้องตัวเย็นเฉียบขนาดนั้น
คุณเป็นนางพยาบาล

ได้ยังไงคุณแม่เด็กรู้สึกตัวไหม
ถามคุณแม่อย่างนี้คุณแม่ก็เลยน้ำ
ตื่นแม่มาแล้วตื่นแม่
แล้วลูก แม่นี่ใจหล่น

ทำไมต้องปล่อยลูกเราไว้ขนาด

ไม่มีแรงแล้วทำไมไม่ส่งเขา

อยากรู้แค่นี้แหละ
จากนายวีระอุดมกันพ่อของผู้เสียชีวิตบอกว่า

อยู่กินกับภรรยามา สิบสอง ปีกว่าจะมีน้องน้ำเพชร
ตอนนี้เหมือนเสียดวงใจไปทั้งดวง
ทางอนามัยนี้ต้องคิดว่าเด็กก็รู้อยู่ว่า
คนป่วยเป็นอาการยังไงถ้าว่าคนที่เขารู้

คือควรจะ

ค่อยแจ้งพ่อแม่ผู้ปกครองทีหลัง

คุณครูเอาไปส่งที่อนามัย

ว่ามีอาการยังไง

โมงสี่โมงจนเลิกเรียนนะครับ

ผมก็ คือแสดงว่าครูไปส่งอนามัยแล้วก็ไม่ได้อยู่กับเด็กเลย
ครับต้องรอให้แม่ไปหาอย่างเดียว
ถ้าส่งไปเร็วกว่านี้น้องอาจจะไม่เสียชีวิตหรอกครับ
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ
แถลงข่าวถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่า
หลังครูไปส่งเด็กที่อนามัยเวลาประมาณ สิบสี่ นาฬิกา
พยาบาลวิชาชีพได้ตรวจอาการเบื้องต้น
พบว่าเด็กยังมีสัญญาณชีพที่ดี
จึงให้ยาแก้ปวดท้องและเกลือแร่
ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ประเมินอาการเด็กว่า
อยู่ในประเภทที่รอรับการรักษาได้ไม่ใช่เคสฉุกเฉิน
จึงยังไม่ได้นำตัวไปส่งโรงพยาบาล
พร้อมปฏิเสธเรื่องที่ต้องรอพ่อกับแม่เซ็นเอกสารก่อน
จึงจะอนุญาตให้ไปส่งโรงพยาบาลได้
เพราะหากพบว่าเด็กอยู่ในเคสฉุกเฉิน
ก็จะไปส่งโรงพยาบาลทันที
แต่กรณีนี้เจ้าหน้าที่ประเมินอาการของเด็กผิดพลาดหรือไม่นั้น
ต้องรอคณะกรรมการตรวจสอบอีกครั้ง
คาดว่าประมาณ สาม สัปดาห์จึงจะทราบผล
เรื่องของระบบการส่งต่อเนี่ยนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
มันมีกฎเกณฑ์ในเรื่องของการแบ่งประเภทผู้ป่วย
ว่าเป็นผู้ป่วย ฉุกเฉินถึงแก่ชีวิต
อันนี้ส่งต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องรออยู่แล้วนะครับ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นผู้ป่วยที่ไม่ฉุกเฉินพอจะรอได้
ผมเชื่อว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับผู้ดูแลเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยนะครับ
น่าจะคิดว่าน้องอยู่ในกลุ่มแรกมากกว่า
ว่าน่าจะพอรอได้ก็เลยพยายามที่จะรอผู้ปกครองนะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องดูในข้อมูลในเชิงลึก
กันจริงว่าระหว่างระยะเวลาที่อยู่ที่อนามัย

ว่าการประเมินเนี่ยคือถ้าดูจากในบันทึกของการให้การรักษานะ
แล้วก็ดูแล้วก็ให้กรรมการกลางเข้าไปดูว่า
อย่างนี้ถือว่าประเมินคาดเคลื่อนหรือเปล่า
ผลชนะสูตรศพเบื้องต้นแพทย์ระบุว่า
เด็กเสียชีวิตจากการขาดเกลือแร่และติดเชื้อในลำไส้
ซึ่งตรงนี้ยังขัดแย้งกับคำชี้แจงของเจ้าหน้าที่อนามัยว่า
รักษาด้วยการให้เกลือแร่ตั้งแต่ต้น
ทางรองสาธารณสุขจังหวัดชี้แจงว่า
ต้องตรวจสอบเพิ่มว่าเด็กขาดเกลือแร่มากน้อยแค่ไหน
เพราะหากขาดเกลือแร่ในปริมาณมาก
การที่ให้เด็กกินเกลือแร่อย่างเดียวอาจไม่พอ
แต่สาเหตุที่แท้จริงนั้นต้องรอผลที่แน่นอนอีก สี่ถึงห้า วัน
เรื่องนี้เป็นที่น่าสนใจของประชาชนจำนวนมาก
เพราะแม้เจ้าหน้าที่จะออกมาปฏิเสธเรื่องรอให้แม่เด็กเซ็นเอกสาร
แต่เป็นการประเมินอาการเด็กว่าไม่วิกฤต
ซึ่งต้องรอผลจากคณะกรรมการ
ว่าเจ้าหน้าที่ประเมินอาการเด็กผิดพลาดหรือไม่
แต่เรื่องนี้น่าจะส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นให้แก่ผู้ป่วย
ในการตัดสินใจเข้ารับการรักษาไม่น้อย วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน